กรณีป้ายโฆษณาที่มีภาพของ
นักแสดงสาวร่างอวบนะคะ
คุณปุ้ยอรัญญาเป็นภาพที่เซ็กซี่
ดูไกลดูแวบอาจจะนึกไม่ใช่นึกไม่ใช่

จะเล่นเป็นบทตลกสนุกสนานขำ

ไม่ได้เห็นภาพเซ็กซี่ของ พี่ปุ้ยอรัญญาเลยแต่ภาพนี้เซ็กซี่และคำพูดบนป้าย ค่ะ
แหมมันชวนให้คิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ประกาศหาสามีแต่ไม่ได้ใช้คำว่าสามีอะ

เป็นภาพที่อล่างฉางคือต้องบอกว่าเป็นข่าวโซเชียลที่ต้องยกมาเป็นข่าวแรกเลย
เพราะว่าชาวเน็ตพูดถึงกันเยอะแชร์กันเยอะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานานะคะ
ภาพบิลบอร์ดนี้โอ้โหประกาศบอกว่า สี่สิบห้า ยังแจ๋ว
แล้วบอกว่ายังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อนด้วย
ประกาศหาผอัวนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่บนป้ายนะขณะนี้
นี่เป็นภาพป้ายบิลบอร์ดโฆษณาบริเวณถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ
ใกล้กับปากซอยประเสริฐมนูกิจ ห้า ที่ก็โด่งดังมากๆในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะ
ภาพของดาราสาวอย่างพี่ปุ้ยอรัญญาประทุมทอง
บนป้ายเนี่ยข้อความใช้ภาษาไม่เหมาะสมนะคะ
ล่อส่อไปทางลามกอนาจารย์
หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปผู้คนในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะ
บอกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
สังเกตคือไม่ใช่แค่คำสามีที่เป็นอีกอีกเอ่อคำ
เป็นคำธรรมดาที่คนปกติใช้กัน
ใช่ยังมีแบบขอสักทีก่อนตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่านี่มันถึงขั้นที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องขึ้นป้ายประกาศหาสามีกันแล้วหรือ
ชาวเน็ตก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบโดยด่วนนะคะ
กับประสานไปยังสถานีตำรวจโคคราม

ระบุว่าผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำการลามกอย่างอื่นต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ

บทลงโทษตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา
เจ็ด หลอกระบุว่าการชักชวนหรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์
หรือกระทำให้แพร่หลายด้วยวิธีการใดไปยังสาธารณะ
มีโทษตั้งแต่จำคุก หก เดือนไปจนถึง สอง ปี
หรือปรับเงินสูงสุด สี่หมื่น บาท

เขตลาดพร้าวก็กล่าวเพิ่มเติมว่า
สำนักงานเขตไม่ได้นิ่งนอนใจถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ป้ายนี้ถูกลักลอบติดตั้งก่อนหน้าเพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ
ทันทีที่ทราบข่าวก็สั่งดำเนินการให้ถอดป้ายนี้ออกทันที
นอกจากนี้ยังย้ำด้วยว่าผู้จัดทำป้ายและผู้ว่าจ้าง
ถือว่าขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
ก็เลยกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างต่อไปนะคะ
ด้านนายกสมาคมป้ายและโฆษณานายสาคอนตรีธนจิต

บอกว่าการติดตั้งป้ายโฆษณาประกาศหาคู่
โดยใช้ภาพที่อนาจารย์หรือไม่เหมาะสม
แม้ว่าทางสมาคมเนี่ยไม่มีกฎหมายบังคับ แล้วก็ตรวจสอบโดยตรง
แต่ก็ถือว่าผิดในเชิงศิลธรรมนะคะ
แล้วก็จากที่ได้ดูภาพเนี่ยประเมินว่าการขึ้นโครงติดป้าย
น่าจะผิดกระทรวงว่าด้วยการควบคุมป้าย
หรือสิ่งสร้างสำหรับติดขึ้นตั้งป้ายตามกฎหมาย
ว่าด้วยการควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ สามสิบ มีนาคมก็จะเดินทางเข้าไป
ยังสำนักงานเขตลาดพร้าวเพื่อสอบถามข้อมูลบริษัท
ที่ขออนุญาตติดตั้งป้าย แล้วก็ถามว่าทำไม
สำนักงานเขตอนุญาตให้ติดตั้งป้ายนี้ได้
ถือเป็นเรื่องที่ภาครัฐต้องเอาผิดทั้งในแง่ของศิลธรรม
แล้วก็การติดตั้งที่ผิดกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะแต่ก็ต้องย้ำว่าตอนนี้ป้ายที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้
เขาปลดลงมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ ค่ะ
มีให้เห็นเฉพาะในโลกโซเทียลเท่านั้น
แต่ต้องบอกว่าหลายคนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
ว่านี่ใช่พี่ปุ้ยอรัญญาจริงหรือ

เอ๊ะคือรู้สึกว่าดาราคนนี้คุ้นหน้าแต่ว่าใช่เหรอ
คือต้องพินิษฐ์เพ่งพินิษฐ์พิจารณามาก

ประกาศหาคู่จริงตามที่เขียนในป้ายโฆษณา
หรือเป็นการโฆษณาแฝงผลิตภัณฑ์อะไรหรือเปล่า
เพราะว่าพี่ปุ้ยเองก็เคยมีการโพสต์ในสื่อโซเชียล
มีการโฆษณาคล้ายกับลักษณะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เพื่อลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนนั่นเอง

แต่คนใกล้ชิดของพี่ปุ้ยบอกว่า

พี่ปุ้ยอยากหาคู่จริง
เพราะจนถึงทุกวันนี้เธอไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน
มาทำความรู้จักกับคุณปุ้ยกันหน่อยนะคะ

สมัยก่อนสมัยที่พี่มิ้วยังเล่นละครอยู่

เป็น คนตลก คือเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน

ซี่ขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เซ็กซี่แบบนี้นะ

ตัวจริงไม่ได้เป็นแบบนี้นะเป็นคนตลกน่ารัก
เขาเล่นละครเยอะคุณผู้ชมเข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบแปด

เป็นนักแสดงมา ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้อายุ สี่สิบ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนนางเอกเป็นพี่เลี้ยงนางเอก
เป็นบทสนุกสนานบทตลกนะคะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามน่าจะจำได้ละครเหล่านี้

ภาพยนตร์เรื่องน้ำเต้าหู้กับครูระเบียบอันนี้นานหน่อยนะคะ
ละครล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านเจ้าเรือนก็เล่น
เสน่หามายากำลังถ่ายทำอยู่คือเล่นละครมานาน
เล่นละครมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยไม่มีงานนะงานเยอะ

แหล่งข่าวคนใกล้ชิดกับพี่ปุ้ยบอกว่ายืนยันว่าหาสามีจริงๆ
เพราะว่าพี่ปุ้ยเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่เคยผ่านมือชาย
แม้แต่คนเดียวไม่เคยมีแฟนจริงจังตอนนี้พร้อมมาก
อยากมีครอบครัวไม่ได้แค่อยากมีแฟนนะ

ไม่เกี่ยวข้องกับการโปรโมทสินค้าใดทั้งสิ้น
มีเขียนบอกว่าการตลาดเดี๋ยวนี้ไปถึงขั้นนี้แล้ว

ขายอะไรกันแน่หาอะไรกันแน่เอาดีดีกว่า
ก็คือมองว่ามีการโฆษณาผลิตภัณฑ์

แต่สุดท้ายแล้วภาพที่ไม่เหมาะสม
คำพูดที่ไม่เหมาะสมก็ถือว่าเป็นความผิด
แล้วก็มีกฎหมายที่ควบคุมดูแลอยู่นะคะ
ดังนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราขึ้นภาพให้เห็น
ก็มีลูกเด็กเล็กแดงเยาวชนเดินผ่านป้ายผ่านไปผ่านมา

มัน มันไม่ ไม่ดีตรงนี้ไง นะคะ ค่ะ อืม